มาที่เรื่องของการสร้างอาชีพเสริม
เป็นชาวบ้านในจังหวัดน่านนะคะทำอาชีพเสริม
ค่ะก็เป็นการแกะสลักพระด้วยไม้
ถ้าอยากเห็นภาพแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งที่ประจำจุดของเราหน่อย

ใช่ค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะเป็นชาวบ้านในจังหวัดน่านเขารวมตัวกัน
ก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยการนำไม้มาแกะสลักเป็นรูปพระ
เขาบอกว่านอกจากจะสร้างรายได้เสริมแล้ว ยังได้บุญอีกด้วยนะคะ ครับ

บริเวณลานมหาโพในตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดน่าน
ได้จัดเป็นแหล่งเรียนรู้วิถีพื้นบ้านน่าน
มีการนำศิลปะมาแกะสลักเป็นพระไม้หรือว่าพระเจ้าไม้
มานั่งแกะสลักกันสดๆให้คนที่เดินทางไปชมในหมู่บ้านนี้ได้ชมกันแบบนี้เลยนะคะ
ส่วนไม้ที่ใช้แกะสลักนี่มีเด็กด้วยนะคะ

ใช่ค่ะเป็นพระพุทธรูปนิยมใช้ไม้ที่ถือว่าเป็นไม้มงคล
ไม้มงคลต่างนี่ก็คือไม้หนุนไม้ขนุนไม้ทันก็คือไม้พุษา
ไม้รักไม้ทึงไม้ทึงนี่ก็คือไม้พลวงนะคะ
ไม้สาไม้ส้มสุกไม้ส้มสุกนี่ก็คือต้นอโศก
ไม้จันทร์ไม้เท้าเสรีหรือว่าไม้ที่ใช้ค้ำต้นโพและไม้สัก
ไม้จำพวกนี้บอกว่าเป็นไม้ที่เนื้อไม่แข็งเกินไป
ทำให้แกะสลักนี่จะได้ลายที่สวยงาม สามารถแกะสลักต่างๆได้ง่ายๆนะคะ
ที่สำคัญไม้ที่นำมาทำการแกะสลักจะต้องไม่มีตำหนิด้วย
เพราะว่าจะทำให้งานชิ้นนั้นขาดความสวยงามค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วจะนิยมนำไม้ขนุนซึ่งหาง่าย
และก็ที่สำคัญเลยความหมายดีหนุนขนุนก็คือการสนับสนุน
ใช่ค่ะ บอกว่าจะมีคนค้ำจุนเกื้อหนุนมีคนช่วยเหลือนะคะครับ
พระประหลัดมงคลสิริมังคโล

คือการให้ผู้ชายในสมัยก่อนเมื่อทำงานไปไล่ไป
นาไปสวนกลับมาแล้วก็ให้มานั่งแกะสลักไม้เป็นรูปพระ
เพื่อที่จะนำไปถวายพระหรือว่าเก็บไว้บูชาก็ได้
จะได้ไม่แวะไปที่อื่นหรือว่าไปทำสิ่งที่ไม่ดีไง

มามาพูดเป็นสาวเหนือซิ มามากลับบ้านเร็วๆ มา แกะสลักไม้ ครับ มามา
กลับบ้านเวยเจ้าท่านผู้หญิงบอก
กลับบ้านเวยเจ้ามาแกะสลักไม้

ประมาณนี้นะคะ โดยแหล่งเรียนรู้การแกะสลักพระไม้นั้นจะมีที่ ครับ
บ้านมหาโพบ้านแสงดาวและบ้านสวนหอม
ทางวัดบอกว่ายินดีหากมีคนต้องการจะร่วมทำบุญกันบริจาค
เป็นไม้ขนุนหรือว่าไม้มงคลต่าง
เพื่อนำไม้มาให้ทางวัดนั้นแกะสลักก็ได้
ไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ แล้วแต่จิตศรัทธานะคะ
ก็นี่เด็กคนที่ใส่เสื้อสีน้ำตาลนี่นั่งอยู่ข้างล่างก็ใช่ค่ะเป็นการ
ถ้าสมัยก่อนก็คืออยากจะให้กลับบ้านเร็ว
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์

และที่สำคัญอยู่ใกล้พระอยู่ใกล้วัดนะ
จิตใจก็ได้ผ่องแพ่วสดใสด้วยนะครับคุณผู้ชม